ส่วนที่ระยองค่ะเป็นปัญหาเรื่องของการจอดรถค่ะ

เขาก็ไปจอดรถหน้าร้านแว่น
คนในร้านแว่นก็ออกมาบอกว่าจอดไม่ได้

คนที่จะจอดก็อะไปไปจอดที่อื่น

คนที่ร้านแว่นเอาเขียวเหมือนเขียวเกี่ยวข้าวอะ
เหมือนจะมาไล่ฟันเขาอะแล้วก็ตะโกนด่าเขาด้วยเนี่ยค่ะ
นี่นะคะ นางสาววันนิพากอเซมอายุห้าสิบห้าปีเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดอยู่ที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เขาบอกว่าต้องไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพเมืองระยองครับ
ช่วงค่ำเมื่อวาน ตัวผู้ใหญ่วันนิพาเนี่ย
ขับรถมิซูบิชิปาเจโร่สีขาวทะเบียนกไก่มมเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งกรุงเทพ
จอดที่ร้านแว่นแถวแถวศูนย์การค้าระยองสายสาม
เพราะว่าจะไปซื้อลูกฟุตบอลที่ร้านใกล้ร้านมันจะปิดแล้ว
มีผู้หญิงคนนึงอายุประมาณห้าสิบปีเป็นภรรยาเจ้าของร้านแว่นค่ะ
นี่นะคะ มาตะโกนบอกว่าห้ามจอดห้ามจอดหน้าร้าน
ผู้ใหญ่วันนิพาบอกว่าก็เดินไปขึ้นรถนะคะ
แล้วก็จะขับออกไปนะคะคือไม่ได้ดื้อไม่ได้ฝืนจะจอดนะคะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ตะโกนด่าไล่หลังไปหยิบเขียวเกี่ยวข้าว
จะมาทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่อะค่ะก็เลยรีบขึ้นรถแล้วก็ขับรถไปเลย
โอ้โหไม่อย่างนั้นไม่รู้จะโดนเขียวเกี่ยวข้าวฟันหัวหรือเปล่า
เธอบอกแบบนี้นะคะก็เลยไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับภรรยาเจ้าของร้านแว่นค่ะ
เลยทีนี้ด่าแบบด่าพ่อด่าแม่ด่าเราก็ไม่ได้ตอบโต้หรอกเราก็ลงมาลงมาว่ารถอะมันจะจอดมันบอกว่าขาวแดงเขาบอกว่าขาวแดงเราก็ลงมาดูนะเขาเข้าไปเอามีดออกมาไล่ฟันเราอะ โอ้โห ครับ
คือผู้ใหญ่วันนี้พาบอกว่าก็ไม่ได้ฝืนว่าโอ้โหจะมาจอดยังไง

ใช่แล้วมันหัวมุมพอดีด้วยนะ
แต่ถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยคุณเป็นเจ้าของร้านเจ้าของบ้านเจ้าของตึก
ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะไปไล่ฟันไล่ทำร้ายเขาใช่ไหม
ใช่คือก็แค่มาเตือนมาบอกว่าตรงนี้จอดไม่ได้นะ
แล้วอำนาจก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ถ้าเขาจะมาล็อกล้อเขียนใบสั่งอะไรก็ว่ากันไปมันไม่ใช่อำนาจของคุณ
ในพื้นที่บอกร้านแว่นนี้ก็ไม่ยอมให้ใครไปจอดหน้าร้านเลย
เมื่อหลายปีก่อนก็เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาแล้ว
เคยเป็นข่าวมาแล้วด้วย
ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ถกเถียงกันมาตลอดนะ

ความจริงแล้วพื้นที่ทางถนนหรือว่าฟุตบาทเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของใคร

เป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ที่เขาจะดูแลว่าใครจะไปกีดขวางการจราจรหรือไม่

เห็นไม่ชัดว่าเป็นขาวเหลืองหรือเป็นอะไรนะตรงนั้น

เป็นอะไรก็แล้วแต่ก็เจ้าของร้านก็ไปทำแบบนี้ไม่ได้